ตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีที่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
มีการรดน้ำขอพรในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

แล้วก็เหมือนว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนนำทีมในการรดน้ำขอพรอดีตนายยกเทศมนตรี

แต่ว่าการรดน้ำขอพรแล้วก็มีการรวมกลุ่มคนเยอะแบบนี้
เท่าที่เห็นในภาพนั้นน่าจะมีสักประมาณสิบห้าคนเนี่ย
มันผิดในข้อบังคับตามพรกรฉุกเฉินถูกต้องไหมฮะ
ช่วงนี้รัฐก็ขอความร่วมมือ สี่ ข้อห้าม สาม ข้อแนะ

โดยเฉพาะเรื่องของการรวมกลุ่มกันรดน้ำขอพรแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติม

เป็นคลิปวิดีโอการจัดงานรดน้ำขอพร
ดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลชายหญิงคู่หนึ่ง
ในช่วงเทศกาลสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เท่าที่สังเกตน่าจะเป็นบ้านของประธานหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ในคลิปก็มีผู้ร่วมงานชายหญิงมากกว่า สิบห้า คน
ส่วนผู้ใหญ่ที่นั่งตรงกลางที่นั่งรับน้ำเนี่ย
เป็นชายหญิงวัยกลางคนคู่หนึ่ง

เดินทางมาร่วมสมทบในการรดน้ำขอพรภายหลัง
โดยในงานก็เปิดเพลงวันสงกรานอะไรอย่างนี้นะฮะ
โดยสังเกตว่ามีบางคนไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย

คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับวันที่ สิบสอง เมษายน
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

เพราะว่าดรสุจินชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดนนทบุรี

ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในนนทบุรีไม่ดู
จนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้

สั่งให้จังหวัดตรวจสอบข้อที่จริงและตั้งคณะกรรมการสอบสวน

ถ้าพบว่ามีความผิดจะดำเนินการตามวินัยร้ายแรงนะครับ
และท้ายที่สุดนะฮะผู้ว่าก็สั่งให้ในอำเภอบางบัวทอง
คือในอำเภอวิทยาชะพานนท์นะฮะได้เรียกคนที่อยู่ในกลุ่มกวน
ที่เขาจัดงานรดน้ำขอพรมาสอบ
และที่สำคัญต้องมาตรวจวัดไข้มาตรวจร่างกายด้วยนะฮะ
ว่าพวกคุณแข็งแรงหรือเปล่าเป็นกลุ่มแพร่เชื้อโควิดหรือเปล่า
โดยมีการเรียกนายสุขสกลประชาสินทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
และบุคคลที่ปรากฏในคลิปมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหรือว่าผู้ใหญ่สุขสกล
ได้ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
หลังจากที่ทีมงานจิตอาสาได้รวมกลุ่มกันในการเข้าไปพ่นยา
ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในหมู่บ้าน
โดยเป็นการฉีดพ่นน้ำยาตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งไปจนถึงหมู่ที่ห้า
คือทำงานกันนะนะทำงานเพื่อชาวบ้านแหละครับ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาพักกินข้าวเที่ยง
ที่บ้านของนายวิรัติเอี่ยมแม้นประธานหมู่บ้านรัตนวดี
ประธานหมู่บ้านรัตนวดีคือนายวิรัต
หรือคนในหมู่บ้านเรียกว่าประธานไข่นะฮะ
ก็มาแวะพักทานข้าวกันตรงนี้
จากนั้นทีมงานที่พ่นยาก็เห็นว่าไหนเราก็มารวมกลุ่มแล้ว
มาทำกิจกรรมเพื่อที่จะดูแลชุมชนพ่นยาฆ่าเชื้อให้ชุมชนแล้ว

ก็เลยอยากจะรดน้ำขอพรอดีตนายกเทศมนตรีบังรักษ์พัฒนา
ก็คือนายกิตกล้องนาคทั่งนะครับ
ซึ่งตัวของอดีตนายกเทศมนตรีบางรักพัฒนา
ก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันบอกว่าในวันนั้น
คือเหมือนลูกน้องแล้วก็อดีตลูกน้องเนี่ย
มาทำกิจกรรมเขาก็ขอนะบอกว่าอยากจะรดน้ำขอพรซะหน่อย
แต่ทางนายกิจกล้องอดีตนายกอดีตนายกเทศเนี่ยนะ
ก็บอกว่ามันจะผิดพรกรฉุกเฉินหรือเปล่า
แต่เห็นว่าเป็นทีมงานเป็นคนกันเอง
ประกอบกับเป็นเทศกาลสงกรานด้วย
นิดหน่อยคงไม่เป็นไร
อันนี้คนที่ให้รถน้ำขอพรก็คิดแบบนี้
คงไม่เป็นไรใช้เวลาไม่น่าจะเกินห้านาที
ทีมงานบอกแบบนั้นและทีมงานก็มีไม่เกินสักสิบคน
แล้วก็รดน้ำดำหัวอยู่บริเวณหลังบ้าน
ก็เลยอนุญาตให้มีการรดน้ำดำหัวขอพรกัน

ทีนี้ทางด้านของประธานไข่คือนายวิรัติเอี่ยมแม้น

ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดงานตรงนี้นะฮะ
ยืนยันเช่นกันบอกว่าก็ไม่ได้มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า
ตนก็ได้ยินผู้ใหญ่บ้านห้ามแล้ว
แล้วก็อดีตนายกเทศมนตรีบังรักษ์พัฒนา
ห้ามแล้วว่ามันผิดพรกรฉุกเฉิน
ซึ่งตัวประธานไข่ก็ห้ามเหมือนกัน
แต่ทีมงานบอกขอเถอะอยากจะรดน้ำขอพรมันเป็นประเพณี
และขอใช้เวลาไม่นานแล้วก็งานไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรนัก
ทางประธานไข่เองก็เลยบอกเอองั้นเลยตามเลยแล้วกันนะ

แต่ก็ขอยอมรับผิดทุกอย่างนะครับ
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจที่จะละเมิดพรกรฉุกเฉิน
แต่ทั้งนี้นะฮะนายอำเภอบางบัวทอง
ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้
ก็คาดว่าจะรู้ผลภายในสามวัน
พร้อมทั้งให้มีการดำเนินคดีในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินด้วย
ฟังนายอำเภอเขาให้ข้อมูลตรงนี้กันนะครับ
เขาก็บอกเขาไม่ได้เตรียมการมาก่อนเลยนะแต่นิดเดียวนะจังหวะคำพูดนิดเดียวเนี่ยนะแต่ก็ลดน้ำนิดเดียว

นะ ก็นี่เป็นอุทาหรณ์นะอุทาหรณ์
นี่นะครับในอำเภอที่ได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่
ก็มีการตรวจวัดไข้ทีมงานที่เทศบาลเมืองบางรักพัฒนา

คนพบว่าไม่มีใครที่มีไข้สูงอุณหภูมิร่างกายเกิน
ต้องกักตัวและแต่ละคนก็ยืนยันบอกว่า
ยังคงแข็งแรงดีแล้วพวกผมเนี่ยอยู่กับพวก
ยาฆ่าเชื้อ ยาพ่นฆ่าเชื้ออะไรต่างมา
พวกผมยืนยันพวกผมปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับ
ส่วนสารที่จัดงานก็คือบ้านของประธานไข่
ก็ต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดนะครับ
แต่ทีนี้ต้องดูนะว่าในอำเภอเขาจะตรวจสอบอย่างไร
คณะกรรมการจะว่าอย่างไรผู้ว่าจะว่าอย่างไร
มีการลงโทษหรือเปล่านะฮะ